เฮ้ยแกน มีไรจะบอก ทำงานหลายหลายอย่าง ใช้แค่สมาร์ทโฟน แต่ทำให้เธอได้ทุกอย่าง
ใช้แค่สมาร์ทแฟนยังหลิอิอิปิดปิด
มาสแกนนิ้วรายงานตัวทำนายดวงให้คนทำงานได้มีเฮ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีงานดี มีชัย จนหน้ามันไส้เบา
เดือนพฤษภาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ

ต่อไปนี้โปรดเรียกข้าว่าเท่าแก่เนี้ยถึงเวลาเฮงของชาวมีนที่ทำธุรกิจ
โดยเฉพาะด้านเสริมสวย ทำผม ทำเล็บ นวดไทย สปาหน้าด้วยฝ่าเท้า หอ
จะบ้าเหรอกับธุรกิจอาหารที่เจโอเจไฝต้องมีหนาวหนาวกันบ้าง
จะลงทุนอะไรก็สำเร็จได้กำไรแน่นอน
ฟันเฟิร์มอันดับสี่ราศีเมษอดทนเวลาที่ฝนพรำ
อย่างน้อยก็ทำให้เห็นถึงความแตกต่าง
เอ๊ะ นี่หลีร้องเพลง หรืออ่านเรียงความ
เอาละชาวเนธที่อดทนกับการทำงานมานาน
ช่วงนี้จะได้คลี่คลายกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้น
ถ้าต้องเซ็นสัญญาก็จะอนุมัติทำงานผ่านฉลุย
มีแต่ไฟเขียวเปิดทางให้ทำงานได้ราบรื่นตลอดทางเดือนเลย
อันดับสามราศีธนู
ดาวเด่นประจำออฟฟิศต้องยกให้กับชาวธนู
เพราะช่วงนี้ผลงานดีเฉิดฉายเป็นประกายติดอันดับ
เจ้านายหัวหน้าต่างไว้ใจให้ทำงานที่ยากแต่ก็ทำได้
รับผลตอบแทนก้อนใหญ่แบบสบายสบาย
สำเร็จก้าวหน้าจนคนที่นั่งข้างต้องแอบอิจฉาเบา

ชาวสิงห์ในเดือนนี้จะเข้าใจคำนี้ได้เป็นอย่างดี
เพราะในช่วงที่ปวดหัวที่สุดกับงาน
จะได้เพื่อนร่วมงานพร้อมใจกันเข้ามาช่วยให้ผ่านไปได้จนสำเร็จ
ที่จะมีงานเข้ามาแบบต่อเนื่อง
ให้ได้มีเงินเก็บแบบยาวว้าว

หลีจะบินไปกับราศีกันด้วย
บินไปกรอบโกยโอกาสดีดี
เพราะช่วงนี้จะได้งานดีเงินดี
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

ได้มีโอกาสบินไปต่างประเทศ
ดูงานต่างจังหวัดแบบสวยด้วยล่ะเจ้าค่ะ
หลี่ยอมเป็นบ่าวของแม่นายชาวกันเลย อย่าลืมบ่าวนะเจ้าคะ เอะเอะ
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีงานดีมีชัยจนหน้ามันไส้เบา
เดือนพฤษภาคมทำงานขยันซื่อสัตย์อดทนต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
แล้วสักวันจะต้องเป็นเราคมเลือดสาดเลยอิอิ
วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.